หนุ่มนนทนนหนุ่มคนนี้ก็หล่อเหลาเอาการมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ
และล่าสุดก็มีโอกาสได้ไปร่วมเดินแบบในแดนมังกรด้วยจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
แจ้งเกิดจากการสารฝันบนเวทีประกวดร้องเพลงและมีแฟนคลับติดตามให้กำลังใจอย่างมากมาย
แต่ล่าสุดนนทนนท์ก็เป็นที่พูดถึงในอีกหนึ่งบทบาทกับการเป็นนายแบบร่วมงานกับต่างประเทศ
ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ และคาดว่าแฟนคลับชาวจีนจะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนเช่นที่ผ่านมา
ส่วนอีกหนึ่งคำชื่นชมที่พูดถึงรูปร่างหน้าตาที่ดูหล่อเหลาเข้าที่มากขึ้นของหนุ่มนนท์จนทำให้มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
เจ้าตัวก็ไม่รอช้าที่จะเอ่ยขอบคุณและสัญญาว่าจะไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะ
ก็จะมีในช่วงประมาณปลายเมษาครับก็จะมี ไปร่วมไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์ครับที่ปักกิ่งครับผม
ปักกิ่งนี่เป็นครั้งที่สองครับปีที่แล้วเราเราเพิ่งไปมาเมื่อไม่นานนี้เองครับ
แต่ว่าครั้งนั้นเราไปร้องเป็นตัวแทนของประเทศครับเป็นงานของอาเซียน
ซึ่งเราก็ได้รับโอกาสดีเหมือนกันได้ไปร่วมร้องเป็นคนไทยคนเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้รับโอกาสไปอีก
แต่ว่าคนละงานกันคนละงานกันก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่เราก็จะไม่ได้ไปในฐานะของนักร้องแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
อาชีพนายแบบเป็นอาชีพที่ยากนะสำหรับสำหรับใครที่ทำได้ก็ไม่
มันไม่ใช่เรื่องแค่ของบุคลิกภาพหน้าตาอย่างเดียว
ซึ่งก็พอได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าก็สนุกดีสนุกดี
เราก็รู้สึกดีใจเพราะแฟนชาวจีนที่นั่นก็แบบว่ารอด้วยอะไรอย่างนี้
เราไม่คิดว่าจะมีแฟนชาวจีนรู้จักเราด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็รู้จักผ่านทางซีรีส์ของเราที่เราเคยเล่น
ก็ต้องบอกว่าดีใจครับดีใจมาก
หลังจากที่ไปเดินเดินแบบใช่ไหมครับ
ก็จะมีแบบว่าศัลยกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีกระแส
ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับ
เพราะว่ามีหลายคนเอาเราเป็นแรงบันดาลใจ
ทั้งที่โดยที่ตัวเราเองเราก็ไม่ได้แบบว่ากระตือลือล้นที่จะทำมันมากอะไร
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราอาจจะเด็กด้วยอะไรอย่างนี้ครับ